แต่คุณมีมาอันศาสนาค่ะที่ไปทำลายภาพลักษณ์ของศาสนาคุณ

หลอกเรียกรับเงินบริจาคจากลูกศิษย์ลูกหา
วีดีโอคอลไปหาลูกศิษย์ของพระผู้ใหญ่คนนี้
บอกว่าขอดูเรือนร่างหน่อยลักษณะคือเหมือนอนาจารย์นะคะ
มีคลิปให้ดูด้วยนะคะคุณผู้ชมดูคลิปนี้พร้อมกันค่ะ
นี่ใช่หลวงพ่อไหมคะเนี่ย หลวงปกติหลวงพ่อไม่ไม่ต้องเปิดกล้องแบบนี้นี่คะ
ถาม ตอนนี้ให้พูดตามที่ข้อความที่ส่งให้แล้วกัน เมื่อกี้เลขบัญชีที่ให้หนูโอนนี่ใช่ ชื่อหลวงพ่อไหมอะคะ

ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมีเวลาหนูตรวจสอบได้จ้ะ จะทำเสียงกระเส่าทำไมล่ะเนี่ย
เออ

คุณผู้หญิงเนี่ยเธอไหวพลิบดีมากนะ
อัดคลิปไว้เลยตั้งใจจะโพสต์ประจานเลยค่ะ
คุณผู้ชมนี่เป็นเสียงสนทนาระหว่างคนที่ปลอม
เฟซบุ๊คของพระชั้นผู้ใหญ่รูปหนึ่งที่จังหวัดนครราชศรีมา
กับลูกศิษย์ของพระรูปดังกล่าวคือพระจริงนะ
ที่ถูกนำมาแชร์กันในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
มีการนำมาแชร์พร้อมกับข้อความระบุเตือนภัยบอกว่า
เฟซบุ๊คของหลวงพ่อที่ใช้ชื่อว่า
นบพงศ์กิติพัฒน์คุณโดนมิจฉาชีพแฮ็กเฟซบุ๊ก
แล้วไปหลอกลูกศิษย์ให้โอนเงิน

เพื่อดูเรือนร่างของลูกศิษย์สาวด้วย
ระบุชื่อของมิจฉาชีพรายนี้ด้วยนะคะ
ว่าชื่อนายชัยนรงค์เขียวขำ นั่น ครับ
นั่นคือตัวจริงนะชัยนรงเขียวขำนะคะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ไปพบกับพระครูกิติพัฒนาคุณ
เป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านหนองต้อ
แล้วก็เป็นเจ้าคณะตำบลคอนบุรีอำเภอคอนบุรี

เป็นพระชั้นผู้ใหญ่ที่ท่านถูกแฮ็กเฟซบุ๊กเนี่ยนะคะ
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่ารู้เรื่องนี้แล้ว
รู้มาจากลูกศิษย์ลูกหาของท่านนั่นแหละที่มาเล่าสู่กันฟัง
สอบถามมากันมากมายว่าหลวงพ่อต้องการรับเงินบริจาคจริงหรือเปล่า
พอตรวจสอบไปตรวจสอบมาถึงรู้ว่า
เอ้ามีคนไปปลอมเฟซบุ๊คของหลวงพ่อ
จริงแล้วเฟซบุ๊กนั้นเป็นเฟซบุ๊กสำรองของหลวงพ่อ
ที่เปิดไว้นานแล้วแต่ว่าต่อมามันกลับเข้าไปเปิดไม่ได้
ก็เลยสงสัยว่าเอาล่ะน่าจะโดนแฮ็กแล้วล่ะ
ตอนนั้นก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจไปแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยขอเตือนไปยังลูกศิษย์ลูกหา
หากมีคนส่งข้อความไปลักษณะคือ
ขอรับเงินบริจาคโปรดอย่าหลงเชื่อ

ยืนยันว่าหลวงพ่อไม่ได้ใช้เฟซบุ๊กนี้นานแล้ว

ก็สามารถไปแจ้งความเพิ่มเติมกับตำรวจได้
เพื่อให้ติดตามมิจฉาชีพมาดำเนิน คดีตามกฎหมายค่ะอืม